ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอลนะครับ
สัปดาห์นี้ตามคำเรียกร้องผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมบุกบ้านนักเตะทีมชาติไทยคนหนึ่ง
ที่เรียกได้ว่ามีทั้งความขยันมีระเบียบวินัยรวมถึงความหล่อ

ต้นนรบดิน วีรวัฒโนดม
อันนี้เป็นไอดอลไอดอลของผมเลย
แล้วมาดูเหรียญรางวัลต่างครับ

ถือว่าผมโชคดีมากลูกนี้ ผมไม่โดนกัด ทำไมฮะ

ถึงเส้นทางการก้าวเข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่

ให้นอนอยู่ข้างนอกไปอยู่นอกขออะไรเนี่ย

ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้เต็มในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน

นี่คือรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้นะครับ
รายการฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ

วันนี้ฮะมาตามคำเรียกร้อง

เป็นนุ่มที่แบบฮอตมากสาวนะฮะ

อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ไม่แน่นะวันนี้ผมอาจจะหลอกให้ต้นเนี่ย

เป็นนุ่มหน้าถอดแห่งปีนะครับ

ต้นอยู่บ้านเขาทำอะไรยังไงกันบ้างนะครับ
น่าจะเป็นบ้านต้นนะฮะหลังนี้ถ้าไม่ผิดครับ

ต้น นฤบดิ นทร์สวัสดีครับโอ้โห สวัสดีครับ

เป็นนักฟุตบอลที่สาวเรียกร้องมากที่สุดเลย

เผื่อโชคดีนะฮะเราอาจจะได้ถอด

เป็นห้องรับแขกห้องแรกนะฮะของบ้านนะครับ

มาก เพราะว่า แมวข่วนเต็มหลังเลย ทำไม

ไม่คนรู้จักแต่แมวไม่รู้จักผม อันนี้ ต้นรับ ราชการ นี่อัน นี้ ตรงอันนี้อันนี้อันนี้ภาพนี้หายากนะฮะ นะครับรับราชการเป็น สิบ
อันนี้

ไม่ได้ ไม่ได้ถ้วยมานานคิงส์คัพนะครับ
แล้วก็เป็นครบรอบร้อยปีทีมชาติไทย

อันนี้เป็นไอดอลไอดอลของผมเลย
ถ้าจะบอกว่าชอบนักบอลคนไหนที่สุดในโลก

ตอนที่มาเยือนทีมชาติไทย
แล้วมาดูเหรียญรางวัลต่างครับ
อันนี้ก็จะเป็นพวกเหรียญตั้งแต่กีฬาวิ่งอะไรอย่างนี้ วิ่ง
เมื่อก่อนเป็นนักวิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็มีเล่นเล่นฟุตบอลสมัยเยาวชน
อะไรเงี้ยพี่ เหรียญกีฬาแบบสำคัญสำคัญก็คือ ครับ ระดับนะ

คิงคัพ เอฟ เอ คัพนี่ไทยลีก

คือมันลงทีมชาติด้วยครั้งแรกด้วยแล้วยิงได้เลยในนามทีมชาติ
ดีใจมาก ดีใจมากประทับใจนะฮะ
ไกลไปหน่อยนะฮะอยู่ด้านนู้นเลยนั่นคือเสื้อ

ตั้งแต่สมัยติดทีมชาติ นะฮะ สิบสอง ปีฮะ ทีมชาติ อายุ สิบสอง ปีครับ
จากชุดนี้เนี่ยมีคนเห็นใช่ไหม แมวมองเริ่มเห็น สิบเก้า นะฮะ ใช่ครับ
ขยับขึ้นมานะครับซีเกมที่พม่า ห้า หก
ชุดใหญ่ยังชุดใหญ่แล้วเนาะ ชุดใหญ่แล้วนะฮะ ก็ติดชุดใหญ่แล้ว
โอ้นี่ยังมีอีกหลายรูปนะโอ้โหรูปนี้

นี่คือบ้านนะครับผมนึกว่าพิพิธภัณฑ์

และยังมีของที่ระลึกมากมายจากแฟนคลับ

เพื่อนซี เพื่อนซีชนาธิป ฮะ อ๋อ

และนี่เลยอันนี้สำคัญคือ

ครับผม ใช่ นะฮะอายุ สิบสอง ปี
สองพันหก ที่ประเทศญี่ปุ่น

กว่าที่เราจะมายืนอยู่จุดนี้ได้

แต่ผมคิดว่าสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่ง
ที่ทำให้นักกีฬาทุกคนประสบความสำเร็จได้

วันนี้นะฮะเราจะไปฟังโค้ชซิโก้พูดถึงเรื่องนี้กันครับ
ก็คงจะมีหลายคนอยากรู้ว่า
เวลาพี่โก้ทำงานเนี่ยนะ

ในเรื่องของเทคนิคแทคติกหรือว่าความสามารถ
รวมถึงการมีเขาเรียกว่าความมีระเบียบวินัย
สิ่งที่พี่โก้ยึดมาตลอดก็คือ
เราจะทำยังไงให้เด็กของเรานะครับ
มีระเบียบวินัยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
แฟนบอลก็จะมองว่าตอนที่เป็นเด็กเนี่ย
ทำไมเด็กของเราเก่งตอนเด็ก
ทำไมโตขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของวินัยนะครับ
หลังจากที่มาเป็นโค้ชนะครับ
เราก็มีคำถามอีกแหละว่า
ถ้าเรามีนักเตะที่ดีแล้วเนี่ย
เราจะทำยังไงจะสามารถที่จะก้าวเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียน
แล้วก็จะต้องทำยังไงก็คือต้องได้แชมป์ซีเกม

นั่นสามารถก้าวผ่านเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนได้
ฉะนั้นนักเตะไทยเนี่ยไปถึงตรงนั้นได้หรือเปล่า
ก็คือพอเข้ามาในทีมเราก็จะสร้างกฎก่อนเลยว่า
หนึ่งนักเตะทุกคนก็จะต้องอยู่ในระเบียบ
มีอะไรบ้างก็คือห้ามดื่มเหล้าห้ามดูดบุรี
ห้ามเล่นการพนันห้ามหนีเที่ยว
เพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กของเราที่เข้ามาเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
ถ้าเราไม่มีกฎระเบียบนะวินัยเขาก็หย่อนยาน
พี่ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยสามสี่ปีที่ผ่านมา
แฟนๆที่ติดตามจะเห็นได้ว่าเด็กของเราเนี่ย
ไม่มีเรื่องของการชกต่อยไม่มีเรื่องของการผิดระเบียบนะครับ
รวมไปถึงแม้กระทั่งในการแต่งกายนะครับ
โก้ก็จะให้ความสำคัญตรงนี้ว่า
ยูนิฟอร์มจะต้องแต่งตัวแต่งกายให้สมาร์ท
แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์การฝึกซ้อม
เพราะเป็นการป้องกันถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นยูนิฟอร์มที่พอเราเห็นทีมชาติของเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเท่ดีนะ
นะครับฉะนั้นเด็กของเราก็จะถูกปลูกฝังนะครับในเรื่องของวินัยนะครับ
ช่วงหน้าใครจะรู้แล้วครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของต้นนรึบดิน
มีช่วงชีวิตที่ออกนอกลู่นอกทางจนเกือบจะเสียผู้เสียคนมาแล้ว
จะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ

ทุกอย่าง อืม จะเชียร์สุดแรงใจ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย